คุณผู้ชมครับวันนี้หน่วยงานและองค์กรต่างได้เข้าร่วมแสดงความยินดีนะครับ
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสด
มาจากสำนักงานใหญ่ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ

ก็คือบริเวณอนุสรสถานท่านกัมพลวัชรพล
ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
ซึ่งเป็นจุดที่หน่วยงานองค์กรและบุคคลต่าง

เพื่อแสดงความยินดีในโอกาสที่ครบรอบวันกัมพลวัชรพลประจำปี สองพันห้า
ซึ่งก็เดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้ากันอย่างคึกคักค่ะ
หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่สำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วนะคะ
คณะผู้บริหารไทยรัฐนำโดยคุณหญิงประณีตสินวัชรพล
คุณสราวุฒิวัชรพล คุณวัชระวัชรพล
ได้เดินทางมายังชั้นหนึ่งของอาคารกองบรรณาธิการหลังเก่าหลังนี้ค่ะ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของอนุสรสถานของนายกัมพลวัชรพล
ซึ่งในวันนี้นะคะมีบุคคลสำคัญเดินทางมาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากค่ะ
นายสุวัสดิลิปตะพันลบพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
รวมไปถึงพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีบุคคลสำคัญต่างๆในแวดวงต่างๆนะคะ
ทั้งทางด้านกองทัพบกกองทัพเรือ
รวมไปถึงหน่วยงานทางด้านการศึกษาอย่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
และคนในแวดวงสื่อสารมวลชนมาร่วมลำลึกถึงอดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
คุณกัมพลวัชรพลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและมูลนิธิไทยรัฐ
ตลอดจนรำลึกนึกถึงคุณความดีต่างๆที่ท่านได้สร้างเอาไว้จนถือว่าเป็นที่ประจักษ์ของสังคมไทยค่ะ
ในด้านการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาของเยาวชนไทยในท้องถิ่นธุรกันดาร
และผลงานในฐานะที่เป็นนักสื่อสารมวลชนรุ่นบุกเบิกด้วย
นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีคณะครูอาจารย์จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยามาร่วมแสดงความยินดี
และเข้าร่วมงานกัมพลวัชรพลที่จะจัดขึ้นในช่วงบ่ายอีกเป็นจำนวนมากค่ะ
เมื่อกล่าวถึงโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแล้ว ถือว่าเป็นโรงเรียนที่
กำเนิดเกิดขึ้นจากแนวทางและแนวคิดของคุณกำพลวัชรพล
โดยปัจจุบันนี้โรงเรียนไทยรัฐวิทยามีถึงหนึ่งร้อยเอ็ดแห่งทั่วประเทศนะคะ
ได้จัดสัมมนาพัฒนาบุคลากร
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนการสอนด้วย

โรงเรียนไทยรัฐวิทยาสร้างขึ้นเพื่อช่วยเหลือเด็กในชนบท
ให้ได้รับการศึกษาเหมือนกับเด็กในเมือง
ซึ่งไม่เพียงแต่ก่อสร้างอาคารเรียนให้เท่านั้น
แต่มูลนิธิไทยรัฐในฐานะผู้ดูแลโรงเรียนไทยรัฐทั่วประเทศ

ยังคอยดูแลและกำหนดแผนยุทธศาสตร์
เพื่อให้ไทยรัฐวิทยาก้าวเดินไปในทิศทางเดียวกัน

จะจัดสัมมนาครูและผู้บริหารทั่วประเทศ
เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ

ให้กับบุคลากรของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ปีนี้ได้จัดสัมมนาในหัวข้อการปลูกฝังจิตสาธารณะ

ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ

กลับมาใช้ในการเรียนการสอนอีกครั้ง
ที่ผ่านมาโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ก็จัดให้มีการเรียนการสอนหลักสูตรพลเมืองดีมาโดยตลอด

ในเรื่องของ การสร้างจิตสาธารณะในโรงเรียนไทยรัฐวิทยานะ
เราเห็นว่าการปลูกฝังความเป็นพลเมืองดีของนักเรียนได้นั้น
จะเป็นที่จะต้องได้รับการปลูกฝังตั้งแต่เล็ก
และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ต้องปลูกฝังทั้งผู้บริหารและครูก่อน
เพื่อที่จะนำไป ถ่ายทอดนำไปปลูกฝังให้แก่เด็กอีกครั้งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นรูปแบบในการจัดการก็คือ
เน้นในเรื่องของความมีจิตสาธารณะจิตอาสา
จากจัดสัมมนาคณะครูและผู้บริหารแล้ว
มูลนิธิไทยรัฐยังจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ

ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ทางมูลนิธิไทยรัฐเขียนขึ้นมา
และใช้สำหรับการเรียนการสอน
เฉพาะโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั้ง หนึ่งร้อยเอ็ด โรงเรียนเท่านั้น

ตลอดจนเรียนรู้กระบวนการผลิตสื่อที่ถูกต้อง
มูลนิธิไทยรัฐได้พัฒนาเรื่องโครงการหลักสูตรสื่อมวลชนศึกษา
เพราะต้องการที่จะปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับผู้เรียน

ต้องการที่จะให้เด็กรู้เท่าทันสื่อ
แล้วก็สามารถที่จะนำประโยชน์ของการเรียนการสอนเนี่ย
ไปพัฒนาตนเองพัฒนาทักษะในการดำรงชีวิตประจำวัน
และก็รู้เท่าทันสื่อที่จะทำให้ตัวเองพ้นจากปัญหาต่าง
และก็สามารถแก้ปัญหาให้ตัวเองอยู่ในชีวิตที่สังคมได้อย่างสงบสุขค่ะ
จากทั้งหมด หนึ่งร้อยเอ็ด โรงเรียนจาก ห้า ภูมิภาค
ซึ่งจะจัดทำหลักสูตรขึ้นมาใหม่
โดยยึดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ซึ่งโมเดลที่ให้โรงเรียนต้นแบบทั้งห้านำไปใช้
เน้นในเรื่องของการเป็นคนดีมีคุณธรรม
ซึ่งโรงเรียนที่เหลืออีก เก้าสิบหก โรงเรียน
ก็จะขับเคลื่อนไปพร้อมกัน
เพื่อให้ไทยรัฐวิทยาเป็นโรงเรียนสอนคนดีมีคุณธรรม
อุบลรัฐนวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

จะถูกนำมาเติมเต็มและเปลี่ยนใหม่ทุกๆปี
ในโอกาสครบรอบวันกัมพลวัชรพลค่ะ
ซึ่งหากคุณกัมพลวัชรพลยังคงมีชีวิตอยู่
จะมีอายุถึง เก้าสิบหก ปีในวันนี้ค่ะ

ก็สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของคุณกัมพลวัชรพล
ทรงสร้างคุณความดีต่างให้แก่องค์กรต่าง

จึงทำให้วันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมากทีเดียวค่ะ
นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะในช่วงบ่ายของวันนี้
ทางมูลนิธิไทยรัฐจะจัดกิจกรรมและจัดงานกัมพลวัชรพล
โดยจะมีการมอบรางวัลให้กับผู้บริหารและครูของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะคะยังมีการมอบรางวัลกัมพลวัชรพล
ให้กับผู้ที่ทำวิทยานิพลดีเด่นด้วย
ปีนี้มีผู้ได้รับสองคนด้วยกันค่ะ
ติดตามว่าจะเป็นใครได้ในข่าวช่วงต่อไปนะคะ
สุภานี คชพันธ์สมโพธิ์ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
ครับขอบคุณคุณสุภานีนะครับ ค่ะ